การเมืองสักหน่อยหน่อยไหม มาเลยเอาเลย เพราะว่าหลายคนบอกว่ารอข่าวตัวเลข เอามาแล้วเหรอ
ของแปลก มีมีเดี๋ยวเอาการเมืองก่อนแป๊บนึงก่อน มี
โยพงศธรผู้สมัครรับเลือกตั้งซ่อมที่ระยองก็
ใช้ชีวิตหรูหราเคยอะไรนะขายทำธุรกิจขายเบียร์
เตะตัดขาแล้วอะเนี่ย ทำไมไม่จ่ายภาษีอะ
แล้วนี่ค่ะคุณรังสิมันโรมเมื่อวานนี้ออกมาแถลงถึงเรื่องนี้เลยนะ
ฟังดีแล้วเดี๋ยวจะให้ฟังเจ้าตัวด้วย
เพราะว่าคุณรังสิมันโรมสสเอ่อสสก้าวไกลโฆษกก้าวไกล แล้วก็คุณโยพงศธร
สอนเพชรนรินผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามระยอง
แถลงชี้แจงกรณีนี้นะทั้งเรื่องการเสียภาษียักยอกทรัพย์

โยพงศธรทำหน้าที่เป็นผู้ชำนาญการประจำตัวสสเบนจาแสงจันทร์
รายได้ตอนนั้นได้เงินเดือนเดือนละหมื่นห้า
แสนแปดเนี่ยดอมตัวเลขรายได้รวมถ้าแสนแปดเนี่ยคือต้องยื่นภาษีถูกไหม
ต้องยื่นภาษีแต่ได้รับการยกเว้นภาษี
ใช่คือถ้าเกิดผู้มีรายได้เดือนละหนึ่งหมื่นบาทขึ้นไป
รวมแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี อันนี้คือต้องยื่นหมดนะ

ที่ผ่านมาเนี่ยโยพงศธรไม่ได้ยื่นแบบฟอร์มเสียภาษี
จริงก็ถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายด้วยนะคะ
แล้วนายโยพงศธรก็ทำแบบฟอร์มสสสี่ทับเจ็ด
เป็นการยืนยันไงว่ามีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษี
ทีนี้ข่าวที่ออกมาว่านายพงศธรเนี่ยใช้ชีวิตแบบโอ้โหหรูหราฟูฟ่า
ขายเบียร์ใส่รถเป็นลังแล้วทำไมไม่เสียภาษีอะ
เรื่องนี้ค่ะทางฝั่งตัวนายโยเองเนี่ย
เขาก็บอกว่าเคยร่วมหุ้นกับเพื่อนทำธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอลจริง
แต่ว่าธุรกิจไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้
นำไปสู่การปันผลจนถึงปัจจุบันเลยนะ
ทีนี้พอไม่ได้ปันผลก็เลยไม่ได้ไปยื่นเสียภาษีในกรณีนี้
ดังนั้นรายได้ของนายพงศธรในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก็มาจากการทำหน้าที่ตำแหน่งผู้ชำนาญการประจำตัวสส
ทีนี้เรื่องคดีที่เคยโดนแจ้งความร้องทุกข์เรื่องยักยอกทรัพย์
สุดท้ายตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องนะคะ
ก็เลยถือว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนลงสมัครรับเลือกตั้งได้
ซึ่งตัวของคุณโยพงศธรบอกด้วยนะบอกว่าหลังเกิดประเด็นเนี่ย
ผมยังไม่หวั่นไหวและเชื่อว่าทุกวันนี้
ทุกคนมีวุฒิภาวะแยกอะไรเท็จอะไรจริงได้
แล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้จะไม่ส่งผลกระทบกับการเลือกตั้งซ่อม
ยังคงเดินหน้าหาเสียงต่อนะคะ

ถ้าคุณมีรายได้ต่อปีตั้งแต่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทขึ้นไป
คุณมีหน้าที่ต้องยื่นภาษี
แต่จะได้รับการยกเว้นภาษีนะ